ไปดูเรื่องนี้บ้างไปในพื้นที่คำชโนธ
จังหวัดอุดรธานีโอ้ที่นี่คนยังคึกคักอยู่นะครับ

แล้วก็คึกคักมากขึ้นเรื่อย

มีการสร้างรายได้พิเศษให้กับน้องหนูนักเรียนในช่วงปิดเทอม
ในการรำแก้บนถวายปู่ศรีสุโธด้วยนะครับ นี่แหละบรรยากาศในพื้นที่คำชะโนดบ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีตลอดทั้งวันโอ้โหยังคงเนืองแน่นไปด้วยประชาชนนะครับที่ เข้าไปกราบไหว้ขอ อืม ค่ะ
พ่อปู่พญานคราชศรีสุโธและย่าศรีปฐุมา
โอ้ยมากันแบบไม่ขาดสายเลยครับ
แล้วก็อากาศนี่ก็ร้อนจัดเลยนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
แล้วก็อีกวันก็คือวันหยุดนักขัตตะเริก
ก็จะยิ่งมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามากันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ที่เห็นอยู่นี่คือน้องนักเรียนนะครับที่มาหารายได้พิเศษในการรำแก้บนนั่นเอง
ก็เพราะว่ามีผู้ที่มาขอพรแล้วก็ได้สมหวังในสิ่งที่บนบานเอาไว้
ก็ต้องกลับมาแก้บนครับด้วยการจัดแสดงรำถวาย
ซึ่งนี่เองก็ส่งผลให้เด็กนักเรียนในพื้นที่มีรายได้พิเศษในช่วงปิดเทอมแบบนี้
เนื่องจากคณะนางรำเนี่ยจะมีอยู่เพียงสองคณะนะครับ
คือคณะของโรงเรียนศรีขวัญเมืองและคณะของโรงเรียนบ้านดุงวิทยาครับ
โดยการไล่รำนางรำจะมีทั้งหมดเก้าคนนะซึ่งเรียกว่าเป็นชุดใหญ่
แต่ถ้าหากเป็นชุดเล็กก็จะมีนางรำเพียงเจ็ดคนนะครับ
เป็นการเอาเด็กนักเรียนนะคะมาหารายได้เสริมระหว่างเรียนด้วย
แล้วก็เป็นการแก้บนไปด้วยตามที่ได้บนบานสารกล่าวเอาไว้
คือตอนเด็กดิฉันก็เคยรับหารายได้พิเศษแบบนี้นะ

ใช่ไปรำแก้บนอะไรอย่างนี้ค่ะคุณในช่วงแบบที่เราว่างปิดเทอมอะไรประมาณนี้
ก็รายได้ดีค่ะตอนเด็กเราทำอะไรเล็กน้อยพอได้เงินกลับมาเราก็ภูมิใจแล้ว
ดิฉันเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์มือถือได้นะคุณ

ยุคนั้นนี่ก็ค่อนข้างแพงนะแบบราคาไม่ได้ถูก
ก็เก็บสะสมมาเรื่อยจากการหารายได้ระหว่างเรียนจากการรำแบบนี้แหละค่ะ
ใช้ความสามารถให้เป็นประโยชน์นะคะ
เอาล่ะไปดูกันต่อคุณครูโรงเรียนศรีขวัญเมืองก็บอกว่า
นักเรียนที่มารำแก้บนเนี่ยนะจะมีรายได้จากการรำวันละห้าร้อยบาทนะครับ
พอกับน้องใบตองเลยไหม อ่า ใช่
แล้วก็ครูโรงเรียนบ้านดุงวิทยาก็เล่าว่านางรำของโรงเรียนทั้งหมดมี ยี่สิบเจ็ด คน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับไม่มัวไปมั่วสุมเล่นกงเล่นเกมนี่มารำแก้บนหารายได้ให้กับ
ตัวเองจะดีกว่านะครับใช่ ก็เป็น ความสามารถพิเศษของเด็กๆด้วยไงคะ อืม พูด ใช่ ได้พัฒนาทักษะอยู่เสมอ ได้แสดงความสามารถ ได้ทำในสิ่งที่รัก ครับ ค่ะ
ว่าคนที่เรียนหรือรำเนี่ยต้องชอบอยู่แล้วด้วยนะคะ
แต่พูดถึงความนิยมของคำชโนธตอนนี้นี่นะ
ดิฉันได้ไปคุยกับชาวบ้านมาเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

แต่ไม่ได้อยู่อุดรธานีนะแต่เขาก็ล่ำลือกันไง
บอกว่าที่นี่คนเยอะมากตอนนี้สองกิโลแบบเข้าไม่ได้
คือต่อแถวกันยาวมากเรียกได้ว่าเป็นที่ยอดนิยม
ถ้าจะไปเนี่ยถ้าจะเข้าไปก็ต้องเตรียมตรงเตรียมเต็นต์เตรียมที่นอน
ไปนอนรอที่นั่นเลยไหม ขนาดนั้นเลยเหรอคะ?

ไม่ต้องคือเอาเป็นว่าเวลาที่เราสะดวกแล้วกันแล้วค่อยไปนะ
ถ้าเกิดเป็นช่วงอย่างที่บอกไปว่าวันหยุดนักขัตตะเริกเนี่ยโอ้โหคุณค่ะ

กันด้วยหนึ่งกับสิบห้าสิบหก
ต้องเป็นวันที่สามสิบหรือสามสิบ
ประมาณนั้นช่วงปลายเดือนกับกลางเดือนนะ